ดูอีกหนึ่งเรื่องเศร้านะครับที่ชายภูมิครับทุกผู้ชมครับ
คือสามพ่อลูกเนี่ยเขาไปซ่อมบ่อน้ำบาดานกันอยู่กลางทุ่งนานะ
ทีนี้ลูกคนโตเนี่ยเป็นลูกชายลูกชายคนเล็กเนี่ยลงไปก่อน

ลูกชายคนเล็กลงไป แล้ว ขาดอากาศหายใจ

พ่อกับลูกชายคนโตที่อยู่ข้างบนก็ลงไปช่วยน้อง
ปรากฏว่าก็ขาดอากาศแน่นิ่งอยู่ข้างล่างหมดสติ
ทำให้เสียชีวิตสามศพนะครับ
สามพ่อลูกนะครับท่านผู้ชมครับเสียชีวิตสามศพนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นบ่อน้ำบาดานครับ

พื้นที่หมู่สามตะบนบ้านเป้าอำเภอกเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชายภูมินะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับ
เสียชีวิตจมอยู่ในก้นบ่อทั้งสามคนเลยนะฮะ
พ่อลูกกันสามคน หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็มาครับ
บ่อน้ำบาดานบ่อนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตทั้งสามเนี่ยนะฮะมีนายบุญเติมบัวทองอายุห้าสิบหกนะครับ
นี่เป็นพ่อนะฮะ แล้วก็มีนายเจริญชาติบัวทองอายุยี่สิบเก้าลูกชายคนโต
อีกคนนึงคือนายปรีชาบัวทองอายุยี่สิบหกลูกชายคนเล็ก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสี่สิบกว่านายได้ครับต้องมาช่วยกันในการนำศพขึ้นมาจากบ่อนะครับ
ลงไปค้นหาก่อนตอนที่ลงไปเนี่ย ต้องเอาชุดติดตั้ง ช่วยหายใจในที่อับอากาศเนี่ยเอาไปติดตั้งด้วยนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกว่าโอ้โหลักษณะเหมือนก้นบ่อเนี่ยมันมีแก๊สไข่เน่าเนี่ยอยู่ข้างล่างก้นบ่อด้วย นะ ค่ะ
ใช้เชือกโรยตัวลงไปที่ก้นบ่อนะมีชุดช่วยหายใจเนี่ยติดตั้งเอาไว้นะครับชุดช่วยหายใจในที่อับอากาศนะแล้วก็ นี่ฮะหน้าตาเครื่องเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วถึงไปนำศพขึ้นมา เอาเชือกไปผูกแล้วก็ดึงขึ้นมา
เพราะฉะนั้นท่านที่ต้องทำงานลักษณะแบบนี้หรือจะลงไปในบ่อของตัวเองแบบนี้นะฮะอย่าประมาทนะฮะลงไปข้างล่างเนี่ยหมดขาดอากาศหายใจนี่หมดสติไม่รู้เรื่องเลยนะครับบ่อนี้นะครับตอนที่ลงไปฮะต้องโรยตัวลงไปอย่างนี้นะครับกว้างเนี่ยปากบ่อเนี่ยกว้าง๑เมตรส่วนบ่อลึก๑๓เมตรนะฮะ
เจ้าหน้าที่ลงไปในบ่อเนี่ยโอ้โหตอนที่กำลังทำงานกันอยู่เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาอีกนะ ฮะ บ่อก็ลึกสิบสามเมตรเป็นอุปสรรคมากนะครับกว่าจะนำทั้งสามร่างขึ้นมาได้จากก้นบ่อนะฮะ ก็นำร่างของนายบุญเติมที่เป็นพ่อขึ้นมาได้ก่อนเป็นศพแรกนะครับ ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นนายเจริญชาติลูกชายคนโตนะฮะที่ได้ตามขึ้นมา แล้วสุดท้ายก็เป็นนายปรีชาลูกชายคนเล็ก เพราะว่าลูกชายคนเล็กเขาลงไปก่อนคนแรกนะครับ
ศพก็เลยจมอยู่ใต้ก้นบ่อที่ลึกที่สุดนะฮะ น้ำนี่ลึกสามเมตรนะ บ่อเนี่ยลึกสิบสามเมตรมีน้ำอยู่สามเมตรนะครับเจ้าหน้าที่

ยกเชือกขึ้นดูอ้าวข้างล่างคือสามีกับลูกสองคนนะฮะ แต่ว่าเห็นแต่คนโตนะครับกอดกันจมน้ำเสียชีวิตอยู่ลูกคนเล็กเนี่ยไม่เห็นก็คาดว่าคงอยู่ล่างสุด เธอคาดว่าลูกชายคนเล็กเนี่ยคงลงไปซ่อมบ่อบาดาลเป็นคนแรกก่อน นะฮะลักษณะคำบอกเล่าของ

กับว่าเหลือเธอกับลูกสาวคนเล็กเพียงคนเดียว เธอบอกว่าการลงไปซ่อมบ่อบาดาลที่เกิดขึ้นเนี่ย คือก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ แล้วทุกครั้งนะครับที่สามพ่อลูกลงไปซ่อมหรือว่าลงไปดูบ่อบาดาลนะครับ จะใช้บันไดไม้ไผ่ไต่ลงไป แต่ว่าครั้งนี้ฮะ ใช้แต่เชือกนะ มัดแล้วก็ ไต่ลงไปนะครับไต่ลงบ่อไปนะครับมีเชือกมัดตัว

แล้วก็เสียชีวิตขาดอากาศหายใจเหมือนกันนะฮะ กว่าจะมีคนไปเจอก็คือเสียชีวิตแล้ว โอ้โหต้องเตือนกันจริงๆเป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคะ คือนี่ขนาดสามคนนะฮะสามคนก็ก็ช่วยกันไม่ไหวจริงๆฮะ ค่ะโอ้โหขนาดตอนเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยเจ้าหน้าที่บอกไม่ไหวเลย นะคะ ใช่ครับ